ปัจจุบันนี้สาเหตุที่วัยรุ่นตีกันมีอย่างเดียวเลยครับ
คำเมนต์กันบางทีก็มองหน้ากันไม่ชอบหน้ากัน
แค่นั้นทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
เหมือนที่เชียงใหม่เขาแค่คำเหม็นกันครับ
ยี่สิบกว่าคนไปรุมวัยรุ่นแค่คนเดียว

ล่าสุดก็จับกลุ่มได้มาแล้วสามคนเนี่ยฮะ
อยู่เกาะกลางถนนแบบนี้ดูสิฮะโอ้โหสกรรมกันแบบเป็นผักเป็นปลาไปเลย
อันนี้กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพวัยรุ่นทำร้ายกันอยู่ที่บริเวณถนนที่เป็นสวนหย่อมคูเมือง
ก่อนถึงปั๊มบางจากที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ทำให้ทางด้านของนายชนุดนะฮะแสงวาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสาหัสครับ
ถูกรุมกระทืบซ้ำอยู่อย่างนั้นนะฮะแล้วมากันหลายคนด้วย
หลังเกิดเหตุตำรวจตามจับมาได้นะฮะสามคนครับหนึ่งในสามเป็นเยาวชน
อายุสิบหกปีดูดิลากมาเตะต่ออีกนะฮะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพวกเขาก็ไปเที่ยวกันสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวแถวถนนห้วยแก้วนะฮะ
แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันกับวัยรุ่นที่ไปเที่ยวด้วยกันสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
ต่อมาเพื่อนในกลุ่มแชทท้าทายกัน มีนัดหมายกันมาเจอกันจุดนี้
พอกลุ่มฝั่งตรงข้ามเห็นว่ากลุ่มพวกของผู้ต้องหาเยอะกว่าก็พยายามวิ่งหนี
แต่คนที่ถูกทำร้ายคาดว่าจะหนีไม่ทันฮะถูกรุมทำร้าย
ในสามของผู้ต้องหายืนยันว่าวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายนั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันด้วยนะครับ
แต่ผู้ต้องหาทั้งสามคนก็ให้การภาคเศษว่าไม่ได้ร่วมกันทำร้ายเพียงแต่ยอมรับว่าเป็นกลุ่มเดียวกันมาด้วยกันเท่านั้น
ตอนนี้ตำรวจรู้ชื่อแล้วก็ที่อยู่ของกลุ่มอันธพาลทั้งหมดแล้วว่าพักอยู่ที่อำเภอสารพีก็กำลังติดตามจับกลุ่ม
นางสาวนัฐกันแสงวาวพี่สาวของคนเจ็บบอกว่าตอนนี้อาการของน้องชายสาหัสมาก
ร่างกายไม่ตอบสนองเลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจคุณหมอต้องผ่าตัดสมองเพื่อเอาเลือดคลั่งออกมาจากสมอง